ดราม่าได้ทุกฝีก้าวเลยก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่าเป็นนักร้องที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
อยู่ในคอฮึมฮำอะไรก็ไม่รู้อยากจะติสแตกก็ติสแตกนะคะ
อย่างล่าสุดเขาไปรับรางวัลที่เกาหลีก็โดนเหมือนกัน

ท่ามินิฮาร์ดนะคะกลายเป็นท่าเจ้าปัญหาค่ะ
ตอนที่เดอะทอยไปรับรางวัลนั่นเอง

ทำเหมือนทำไม่เป็นนะคะนิ้วแบบไขวไปไขวมา

หรือเปล่าเนี่ยใครก็ทำเป็นป้า mini heart ว่าอย่างนี้นะคะ
ถามไปถามมาเดี๋ยวทอยก็เล่าไปถึงเรื่อง

หมอดูมาทักว่าดวงเนี่ยจะดังเปรี้ยงมาก

ไปฟังเลยค่ะสรุปทำเป็นไม่เป็น

อ๋อ แล้วแบบแบบทอยแบบไหนคะ สาธิตหน่อย นี่ครับ แต่ฝั่งที่คนทำตามก็เยอะนะคน

พูดนี่น่าจะเป็นเพื่อนกับดราม่าได้แล้ว นอนด้วยกันได้เลยคือแบบเจอมันแต่ว่าชอบ เออ
ถ้าซีเรียสผมซีเรียสเรื่องอาหารการกิน
มันเกิดขึ้นแล้ว เออใช่

สังเกตดูว่าผมไม่เคยไปทำใครเดือดร้อนแน่นอน
คงอยู่ในโลกของผม
เคจ้ะโลกส่วนตัวสูงสูง เช่นเคยนะคะค่ะโอ้ แต่
เขาก็บอกแล้วว่าเขาอยู่ในโลกส่วนตัวของเขา
เมื่อวานน้องทอยที่เห็นสภาพแบบนี้งึงงักนี่ไม่ได้นอน
คือไม่ได้นอนแบบสักนาทีอะ
คือลงจากเครื่องเสร็จก็มางานต่อเลยสภาพเป็นแบบนี้นะคะ
เอาจริงถ้าได้นอนไม่ได้นอนดิฉันก็แยกไม่ออก

เออก็เป็นสไตล์น้องว่ากันไปนะคะ
ก็รอดูกันแล้วกันนะคะว่าจะมีเพลง